การย่อยแร่เหล็กเป็นขั้นตอนที่สำคัญในการถลุงแร่และเป็นขั้นตอนเริ่มต้น
ซึ่งการย่อยแร่เหล็กคือการทำให้ก้อนแร่เหล็กมีขนาดเล็กลงด้วยอุปกรณ์อย่างง่ายคือใช้ค้อนทุบแร่เหล็กที่วางไว้บนทั่ง
โดยการย่อยแร่เหล็กเป็นการช่วยทำให้ก้อนแร่เหล็กได้รับความร้อนอย่างทั่วถึงและสม่ำเสมอในขณะที่ทำการถลุง
ซึ่งทำให้เราสามารถแยกมลทินหรือตะกรันที่ไม่ต้องการออกจากแร่เหล็ก และได้แร่เหล็กที่มีคุณภาพสูง
นธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน